กลับมาในช่วงนี้มีข่าวจากศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำค่ะ
ที่นี่เขาเตรียมเปิดประมูลออนไลน์งาช้างของพลายบุญชัยนะคะ
พลายบุญชัยนี่ล้มเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี่แหละค่ะ
ก็จะเป็นการเปิดประมูลในราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ
แล้วก็จะนำเงินไปถ่ายชีวิตช้าง
สร้างสถานที่เลี้ยงช้างที่ดีที่สุดในศูนย์อนุรักษ์ช้างแห่งนี้ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คืองาของพลายบุญชัยอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เนี่ยค่ะทางศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำเขาซื้อมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปีห้าสี่
แล้ว พลายบุญชัยเนี่ยมีอาการตกมันดุเกรี้ยวกราด
ควานช้างกับผู้ดูแลก็ไม่สามารถที่จะดูแลใกล้ชิดได้นะคะ
พอมันหายตกมันควานช้างกับผู้ดูแลตรวจสภาพร่างกายปรากฏว่า
มันติดเชื้อที่เล็บเท้านะคะทั้งสี่เลย
ก็รักษาอยู่ สอง เดือนอย่างเต็มที่จนสุดท้ายมันล้มลงวันที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ
และนี่ก็คืองาของมันนะคะวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้
ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างเขาก็จะประมูลออนไลน์นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
งาช้างที่นำมาประมูลนี้นะคะคือพลายบุญชัยเนี่ยเป็นช้างที่สูงใหญ่มากนะคะ
งาด้านขวาจะมีตำหนิจากเจ้าของเดิมเมื่อสิบปีก่อนค่ะ
งบประมาณที่ได้เนี่ยนะคะก็จะนำไปไถ่ชีวิตช้าง
นำไปสร้างสถานพยาบาลช้าง ขยายพื้นที่สร้างโรงเรือนเพื่อที่จะนำช้างที่ฝากไว้อีก สิบหก เชือก
เข้ามาดูแลในปีหน้าต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจเขาจะประมูลก็สอบถามรายละเอียดนะคะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอได้เลยค่ะ